เช้านี้จากที่คุณผู้ชมรายงานมายังบอกว่าอากาศยังเย็นอยู่นะครับ
ไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นักนะฮะแต่ก็ต้องเตือนกันเรื่องของฝน

สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกนะครับว่าหลายจุดหลายพื้นที่
เช้าวันนี้อากาศเริ่มเย็นลงนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ภาคเหนือภาคอีสานคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันแล้ว
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็คาดว่าภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย
ฝนจะลดลงแล้วนะครับในขณะที่บริเวณตอนกลางเนี่ย
คงต้องอดใจรออีกประมาณ สองสาม วัน ช่วงวันที่หลังวันที่ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ เนี่ย
ฝนที่ตอนนี้ปกคลุมแถวบริเวณกลางประเทศจะลงใต้แล้วนะครับ
ลงใต้หลังจากนี้ก็หมายความว่าเราก็จะมีโอกาสเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ

ว่ามีการคาดการณ์ฤดูหนาวปีนี้นะครับ
ที่จะเป็นลมหนาวจริงในช่วงสัปดาห์ที่สาม

ดังนั้นพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยนะครับ

แต่ว่าชาวใต้คลื่นก็แรงขึ้นนะครับ
ทั้งฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทย

นี่คือภาพรวมนะครับลักษณะการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดขึ้นณวันนี้

กลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมเหนือเมืองไทยของเราค่อนข้างบางตาเลยทีเดียว

สองกลุ่มขนาดข้างฟิลิปปินส์อยู่
กลุ่มนี้นะครับมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาแล้วก็มีโอกาสส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา

คาดการณ์ว่าจะสามารถกลายเป็นพายุหนึ่งลูกเคลื่อนที่ไปแถวบริเวณทางตอนล่างของญี่ปุ่น
ก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญที่จะช่วยบีบลมหนาวนั้นให้ลงมาเมืองไทยของเราแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ

ส่วนนี้เป็นลักษณะปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองในของเราตอนนี้นะครับ
ตอนกลางกลุ่มก้อนเมฆยังคงหนาตาย
ยังคงมีโอกาสเกิดกลุ่มเมฆฝน
ส่วนใหญ่ฝนหลักๆตอนนี้ก็จะเกิดจากการเหนียวนำความชื้นจากบริเวณทะเลอันดามันนะครับหอบ
เอาความชื้นเข้ามากันตัวกลายเป็นกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ตอนนี้พัดไม่แรงมากนะครับกำลังปานกลาง
แต่ว่าการพัดมาครั้งนี้เนี่ยนะครับมาเจอเข้ากับลมหนาวครับที่ตอนนี้พัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ลมหนาวเหล่านี้เองมาทางปีกตะวันออกนะครับเข้ามาทางภาคอีสาน
ดังนั้นจุดที่มีการประทะกันแนวที่มีการประทะกันก็คือบริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
พื้นที่หลักตอนที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคกลางตอนล่างฝั่งตะวันตกอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
กาญจนบุรีชัยภูมิอุตรดิตถ์ในบริเวณจังหวัดสุโขทัยจุดเหล่านี้มีโอกาสที่จะเจอฝนตกค่อนข้างหนักโดยเฉพาะช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมขังในบางจุดบางพื้นที่ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานครับหลังจากฝนที่ตกลงมาความชื้นเหล่านี้เนี่ยนะครับไปเจอกับอากาศเย็นช่วงเช้าๆก็ทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้นได้ ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนวิสัย

ท่องเที่ยวเดินทางซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่หลายประเทศโดยเฉพาะเขตอุ่นเนี่ยนะครับมีความสวยงามมีใบไม้เริ่มมีการเปลี่ยนสีอุณหภูมิจะเป็นอย่างไรมีฝนหรือเปล่าไปชมกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ